เมื่อจู่มีเพจหนึ่งเขาจัดอันดับแปดลูกตลก
ที่รวยที่สุดใช้เงินเยอะที่สุด

ซึ่งตอนนี้น้องแตงกวาเขามีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ด้วย
จากข่าวนี้ก็เลยทำให้แบบมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจพอสมควร
ประกาศกล้าว่าไม่มีทางยอมความ
และจะดำเนินการฟ้องเอาผิดให้ถึงที่สุดให้ได้เลย
พร้อมกับโพสต์ตัดเพาะต่อด้วยนะว่า
เป็นลูกตลกมันผิดตรงไหน
ก่อนที่คนบันเทิงอย่างพี่เจเจตรินพี่ท็อปดารณี
นุษย์คุณแท็กพระรันยูเขาจะเข้ามาให้กำลังใจคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
แต่ที่จี๊ดที่สุดคือข้อความไหนรู้ไหมคุณ
ข้อความไหนคะข้อความของคุณเป๊กสัญชัย
ถามว่าจะให้จัดการหรือไม่จะให้จัดการให้ไหม
อย่างนี้เลยนี่พี่เป๊กมาเอง
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐก็โทรไปสอบถามอาโน๊ตก็ยืนยันเหมือนเดิมว่า
จะต้องเอาเรื่องให้ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่
ซึ่งล่าสุดเนี่ยอาโน๊ตเขาก็โพสต์ภาพกับครอบครัว
กับน้องแตงกวากับคุณแม่ด้วยนะ
คือเอาจริงนะมันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของน้องด้วยแหละ